วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะฮะ

อบต สะแก้วร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรด
จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการคนไข้ไม่เห็นหน้าหมอ
ร่วมกับโรงพยาบาลหมอก็ไม่เห็นหน้าคนไข้
โดยเชื่อว่าการสวมหน้ากากหน้าก็จะช่วยลด ความเขินอายแล้วก็ความเครียดได้
โดยเฉพาะการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านมนะ
ชาวบ้านเนี่ยนะที่ตำบลสาแก้วเนี่ยเขาก็ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านมเนี่ยนะฮะ
ด้วยการสวมหน้ากากแฟนซีซึ่งไม่เพียงแต่ผู้ที่เข้ารับการตรวจเท่านั้นนะ
ผู้ตรวจแพทย์นางพยาบาลนะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็สวมหน้ากากหลากสีกันไปหมดเช่นกันเลยทีเดียวนะฮะ
ใส่คนตรวจใส่ครึ่งเดียว ใช่

แกต้องพูดด้วยไงแกต้องพูด กะว่าสวมหน้ากากแบบ ใช่

ใจแล้วก็สบายใจขึ้น จริง ไม่แต่อยากรู้ไงว่าคนว่าหมอน่ะ
ใส่ทำไมอะ ไม่ก็เป็นเพื่อนกันไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้ใส่อย่างเดียวมีความ

ไม่หรอก หนูว่าเขาใส่ให้มีความรู้สึกเหมือนเอ้ยเหมือนเหมือนกันใส่เหมือนกัน เออเหมือนกัน แต่จริงๆมัน work นะรู้ป่ะ จำได้ก็ไม่เป็นไร ให้มันอยู่ในแบบว่า อันนั้นก็พวก เข้าใจคำนี้

มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเพราะว่าอันตรายมากนะ
คุณรู้สึกว่าบางทีเนี่ยนะฮะ

วันหนึ่งเนี่ยนะฮะเซลล์มันเสียมันตายขึ้นมา
ปุ๊บเนี่ยมันลามเข้ารังไข่เข้าข้างในเนี่ย

ก่อนที่ถ้าคุณไม่เป็นเขาก็จะมียาฉีดให้

ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอายนั่นคือหมายถึงชีวิตคุณ

อย่าอาย หรือไม่ก็ใส่หน้ากากไปแบบนี้ก็ดีค่ะ

จะมีเป้าหมายแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะให้มันครบไปทั้งหมดเนี่ยห้าปีเนี่ย
มันควรเพราะครั้งแรกที่หนูไปตรวจหนูอายรู้หนูทำไงรู้ป่ะพี่
คือทำไมหนูไม่เอาหน้ากากพกไปหนูไม่เข้าใจเพราะหนูไม่ได้คิดไง
หนูเอาผ้าปิดหน้าตัวเอง คือหนูอายหมอก็ไม่รู้ทำไง จริงเหรอ
แล้วหมอผู้ชายผู้หญิง หมอผู้หญิงสิหนูเลือก
ไม่ต้องไปอายหรอกหมอผู้หญิง หมอผู้หญิงขออายุเยอะ
ด้วย จริงพี่ หนู เดี๋ยวนี้นะ มีมีคน
มีหลายคนที่ผมเคยแบบไปคุยนะเขาบอกไงหรือเปล่า
เขาบอกว่าหมอผู้ชายอายจริงนะแต่หมอผู้ชายนิ่มนวลกว่า

น้องก็เคยได้ยินมาแบบนั้น ใช่ พี่หนุ่มรู้เยอะกว่าผู้หญิงอีกอะหนูว่า วันนี้คุณหนุ่มดูเป็นการเป็นงาน เป็นงานเป็นการไหม
ไม่หรอกคือผมเป็นคนนอยไง เวลาแบบจะมีโรคอะไรจะเป็นอะไรเนี่ย
เพราะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากผู้ชาย
คุณรู้ไหม มันเกิดขึ้นจากผู้ชายผู้ชาย เนี่ยเป็นตัวเอาเอาเชื้อตัวหนึ่งเนี่ยมาติดให้ผู้หญิงทำไมจะไม่รู้ ผมจะ ด่าอยู่เนี่ย
นี่เขาถึงได้บอกว่าหลังจากเสร็จหลังจากเสร็จกิจแล้วเนี่ยให้ผู้หญิงเนี่ยล้าง ทำความสะอาด
คือบางทีเนี่ยล้างไม่ล้างไม่รู้แหละแต่สมมุติว่าวันนี้นะ
ผมสมมุติผมไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขามีเชื้อตัวหนึ่ง
เนี่ยเขาเชื้ออะไรสักอย่างนะคุณใครรู้ส่งมาหน่อยนะฮะ ไปมีเชื้อตัวเนี้ย
เสร็จปุ๊บผมเนี่ยไม่ได้ป้องกันไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนนึง
เพราะว่าผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้ว
มีเชื้อตัวนี้แล้วไปใช้ไปใช้แบบออรัลเซ็กอะ
แล้วก็ติดลงไปในคอจนกระทั่งเป็นมะเร็งที่คอต้องรักษาเกือบตาย

พี่หนุ่มสมมุติเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นคนรักเดียวใจเดียว

งั้นผมจะศึกษาขนาดนี้เหรอครับ
จริงพี่หนุ่มเป็นคนระวังเรื่องอะไรแบบนี้ อยู่แล้ว แหม อะไรครับ เสียงเป็นเสียงโท
ศัพท์ด้วย ระวังเยอะจริง

ไม่เอาอีกไม่เอาอีกค่ะ ไม่เอาหรอกฉันพูดดีพอ

พรุ่งนี้วันความหวังแห่งชาติ